ไปดูเรื่องราวของผลไม้กันดีกว่าไหม พาไปทานผลไม้อีกหนึ่งอย่างนะคะ
พาไปร้านผลไม้ร้านนี้นะคะในจังหวัดเชียงใหม่นอกจากว่าเราจะได้ทานลิ้นจี่แบบสดจากสวนแล้ว
ร้านนี้เขายังแถมน้ำหมักลิ้นจี่แถมให้ไปแบบฟรีด้วยนะคะ
บอกกันว่าสรรพคุณของน้ำหมักลิ้นจี่ก็คือต้านอนุมูลอิสระนั่นเองค่ะ
นี่คือเพลิงขายลิ้นจี่แล้วก็ขายผลไม้ตามฤดูกาลของคุณป้าจันฟองดารีวัยห้าสิบเก้าปีนะคะ
ตั้งอยู่หน้าสวนสาธารณะบวกหาดตำบลพระสิงห์อำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะ
ตลอดวันเนี่ยก็จะมีลูกค้าแวะเวียนไปอุดหนุนกันแบบไม่ขาดสายเลยเพราะว่าที่นี่เนี่ยนะคะ
เขานำลิ้นจี่ลูกใหญ่ส่งตรงจากสวนในอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ไปขาย
เรียกว่าสดใหม่หวานกรอบฉ่ำและราคาไม่แพงอย่างที่คิดด้วยนะคะ สำหรับคุณป้าเจ้าของร้านเนี่ย
เล่าให้ฟังแบบอารมณ์ดีเลยนะว่าคุณป้าขายลิ้นจี่มานานแล้ว
ในร้านเขาจะมีการคัดจากสวนสดใหม่มีทุกสายพันธุ์เลยดิฉันแอบเห็นมีลิ้นจี่
กิมเจงโอเฮียจักรพรรดิมีหมดเลยค่ะคุณเห็นไหม
แล้วเนี่ยราคาก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดด้วยนะคะ
และก็ที่สำคัญเลยยังแถมลิ้นจี่เม็ดแบบร่วงไปให้อีกด้วยนะคะ
นอกจากนี้คุณป้าเขาบอกว่าขวดที่ถืออยู่เนี่ย
คือคุณป้าเขาอยู่กับลิ้นจีมานานหลายปี
ก็เลยรู้ตามภูมิปัญญาของชาวบ้านว่า
ลิ้นจี่รวมไปถึงเนื้อแล้วก็เปลือกของมัน
ถ้านำมาล้างให้สะอาด เราจะสามารถนำไปหมัก แล้ว
เป็นน้ำหมักที่มีสรรพคุณช่วยล้างสารพิษได้หรือว่าดีท็อกซ์นั่นเอง
ให้ร่างกายเราสะอาดนะคะแล้วก็แก้ร้อนใน
ทำให้ร่างกายสดชื่นได้ด้วย
ถ้าเกิดลูกค้าต้องการแบบนี้คุณป้าก็จะแถมให้ไปเลยฟรีค่ะ
แต่ว่าวันหนึ่งจะทำไว้เพียงแค่วันละยี่สิบขวดเท่านั้น
ซึ่งลูกค้าที่ทราบเขาก็ขอไปทานกัน
ถ้าเกิดว่าไม่เพียงพอคุณป้าบอกเลยว่าเดี๋ยวบอกสูตร
ไปหมักทานกันเอาเองนะคะเพราะว่าตัวคุณป้าเนี่ยดื่มทุกวัน
ทำให้สดชื่นแล้วก็อารมณ์ดีแบบนี้ค่ะ
ก็ลูกค้าที่ไปอยากจะได้น้ำหมักเกิดไปไม่ทันเขาแจกไปหมดแล้ว
ก็ซื้อลิ้นจี่มาเนี่ยแล้วก็ไปลองขอสูตรจากคุณป้า
เอามาหมักเองซะเลย คุณป้าไม่ห่วงสูตรนะคะ
คุณป้าเขามีความรู้เรื่องลิ้นจี่อยู่กับมันมานาน
ใช้ชีวิตกับมันมานานเรียกได้ว่ารู้จักนิสัยใจคอมันเป็นอย่างดี
ศึกษานิสัยใจคอของลิ้นจี่มาดีแล้วก็ช่วงนี้ลิ้นจี่กำลังออกเยอะเลย
รสชาติก็ดีราคาก็เริ่มที่จะไม่แพงเท่าไหร่แล้ว